ถึงข่าวนี้ที่โปรยไปคู่นี้รักกันมาเก้าปี
คุณผู้ชมคุณวรพรฝ่ายหญิงหลัง
ทนพฤติกรรมของผู้ชายไม่ได้ก็ย้ายไปอยู่ข้างนอก
ย้ายไปอยู่ข้างนอกผู้ชายไปตามเจอว่าอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่ไหนก็ไปตามง้อแต่ง้อไม่สำเร็จ
ความรักจึงกลายเป็นความแค้นครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมผู้ชายตามมาเจอผู้หญิงแล้ว
นี่ครับโอ้ย แล้วก็คงคุยง้อกันไม่สำเร็จแล้วละครับ
ผู้ชายดูสิครับคุณผู้ชมเห็นภาพนะ
นายธนกรนะครับอายุยี่สิบสี่ปีมาดักรอแฟนคือนางสาว
นัทนันนาพรกองสุวรรณอายุ๒๒
ปี ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นทั้งคู่มีปากเสียงกัน
แล้วก็ฝ่ายชายต้องการมาง้อขอให้แฟนสาวไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเถอะ
แต่ฝ่ายหญิงไม่กลับแล้ว จบลงด้วยผู้หญิงเสียชีวิตครับ
นายธนกรเนี่ยใช้มีดพับที่เตรียมมาจ้วงแทงไม่ยั้งเลย
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมช่วงเกิดเหตุทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้ครับ
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งหมู่สี่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนางสาวนัทนันยนันนาพรเนี่ยนะครับ
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
เข้าตรงไหนบ้างคอหอยหนึ่งแผลราวนมซ้ายสองแผล
แล้วก็ไหล่ซ้ายสองแผลใกล้กันพบรถจักรยายนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ

แล้วก็มีดพับเปื้อนเลือดตกอยู่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ถูกรบพอจับตัวเอาไว้ได้สารภาพบอกว่า
ผมอยู่ด้วยกันมากับแฟนสาวตั้งแต่เรียน

ผมก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนตามหาทุกวัน
มารู้ว่าทำงานที่ไหนก็เลยสะกดลอยตามมา
มาง้อขอคืนดีแต่แฟนไม่ยอมครับ

คือเรารู้สึกสำนึกผิดใช่ไหมตอนนั้น ไม่ได้มาดูว่าเขาเสียชีวิตไหมใช่ไหมพี่?
ครับผมมาปลุก แล้วคราวนี้ผมเห็นคนมามุงอยู่ ก็เลยถอดเสื้อมาปิด
วันที่เกิดเหตุมาเฝ้าเขาที่นี่หรือว่าเราตามขับตามเข้ามา
ตามเข้ามาจากโรงงานครับ จากโรงงาน ก็รู้ว่าเขามาที่นั่น
ขอบคุณครับ
ศพของฝ่ายหญิงนะครับครอบครัวจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ
ที่วัดวังขอนแดงที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ขณะที่นางอุทุมพรกองสุวรรณอายุห้าสิบปี
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า ลูกสาวเนี่ยแยกกันอยู่นะ
แล้วบอกว่าอยากจะอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้ไปมีแฟนใหม่นะ
ก่อนเกิดเหตุยังมาหาแม่อยู่เลย ผู้ตายกับนางสาวขอไปครับ
ผู้ตายกับนายธนกรเนี่ยนะครับแม้จะอยู่กินกันมาแปดปี
แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะไรกันนะครับ
ก็มีการผูกแขนกันตามประเพณีเท่านั้น
ครอบครัวผู้ตายก็ไม่คิดว่านายธนกรจะก่อเหตุแบบนี้ครับ
ค่ะ มันมีเรื่องโหดร้าย